ดูงานลอยกระทงควันหลงที่เชียงบราย
ก็จะมีคอนเสิร์ตพี่ปูพี่ปู

แล้วกลุ่มคนที่เขาไปก็จะเป็นกลุ่มคนแบบแหม

ถ้าไม่อยากฟังเพลงมึงกลับบ้านไป

เฮ้ย ไอ้ ห้ามลุมห้ามรุม ไอ้นี่นี่เคว้ง

ซะ โอเค ไอ้ กูบอกห้ามเคลี้ยงของไง
มึงไม่ทำ ถ้าไม่ทำ

ไม่ได้ให้มาตีกันไงก็ถ้าไม่อยากฟังก็กลับบ้านไปเลย

เดี๋ยวคนอื่นเขาก็จะแบบเดือดร้อนกันไปไหนจะคนที่เป็นพ่องานแม่งาน
เขาอุตส่าห์จ้างมาไหนคนที่เขาอยากไปดูพี่ปูเองเขาก็อยากสนุกสนาน
เออแต่นี่เห็นไหมไปคว่างอะไรใส่กันไปตีกันอะไรแบบนี้ครับ
นะฮะนี่ฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์องค์ลงกลางคอนเสิร์ตงานลอยกระทง
นะฮะสนามรอดอที่จังหวัดเชียงบรายเพราะว่าอะไรหน้าเวทีกลุ่มวัยรุ่นเขาตีกัน
นะฮะทั้งตะโกนใส่กันด่ากันคว่างปลาข้าวของใส่กันพี่ปูถึงกับเดือดเลย
นะฮะประกาศยุติการแสดงแล้วก็ด่าผ่านไมค์บนเวทีเลยห้ามรุมห้ามลุมนะ
นะก็อย่างที่ผมบอกถ้าไม่อยากฟังเพลงก็กลับบ้านไปนะฮะนะแฟนเพลงเขาก็โห
แบบถูกใจคำพูดของพี่ปูคือเขาอยากมาดูพี่ปูเล่นคอนเสิร์ตไง
ของงานเองก็ไปคุมตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุออกไปจากหน้าเวทีครับ
หลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลง
พี่ปูขอโทษแฟนเพลงทุกคนที่พี่ปูเองพูดจาหยาบคาย
แต่พูดจาหยาบคายกับคนที่เขาก่อเหตุไง
พร้อมบอกด้วยว่าเจตนาก็คือต้องการจะสั่งสอนวัยรุ่นพวกนี้
ไม่ให้ติดนิสัยห้าวยกพวกตีกัน
ลูกผู้ชายถ้ามีปัญหากันเนี่ยนะฮะต้องตัวต่อตัว
โตไปได้จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี

กระทำแบบนี้ไม่ใช่เป็นผู้ใหญ่แบบที่เห็นในข่าวทุกวันนี้
แต่สุดท้ายแล้วเราไม่ส่งเสริมให้ใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ
ไม่ว่าจะเป็นตัวต่อตัวกันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไปดูคอนเสิร์ต
เอาความบันเทิงไปดูเขาแสดงไปฟังเพลงเขา
ไม่ใช่ยกพวกไปตีกันอยู่หน้าเวทีคอนเสิร์ตของเขา
อย่าเพิ่งด่าเด้อที่มาที่ไปมันเป็นแบบนี้ เออ
นี่เห็นไหมเลิกซะน้องทำแล้วไม่มีอะไรดีเห็นไหมเสียชื่อบ้านเกิด
เจ้าของงานหรือว่าผู้จัดงานคอนเสิร์ตแบบนี้
ถ้าเกิดว่าคุณไปตีกันในงานเดี๋ยวนี้เขาฟ้องเลยนะ
ฟ้องคนที่ตีกันให้รับผิดชอบเพราะว่าค่าจ้างศิลปิน
ค่าสถานที่ไหนจะบรรดาร้านรวงที่มาลงขายของกันอีก
บางงานเขาฟ้องเป็นล้าน เออระวังด้วยนะครับ นะคะ